ทำไมยางรถระเบิดทำไมรถเราเร็วจัง
เกือบจะสามสิบเมตรเห็นจะได้

มันเป็นป่าหนา มันก็เลยเราไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
ก็มีคนมาดึงรถเครื่องออก
พอเงยหน้าขึ้นมาคันชนอยู่ตรงหน้านี้พอดี

ซี่โครงหักกระดูกหลังเคลื่อน

แล้วด้วยที่ว่ามันกระเด็นขึ้นไปสูง
มันกระแทกกระแทกท่านั่ง
แล้วทีนี้ก้นกบเนี่ยมันมีปัญหา
มันเขียวมันช้ำนั่งไม่ได้เลย
บางครั้งต้องใช้สะโพกนั่งถ้านั่งนาน
เดี๋ยวนะคะไหนเมื่อกี้บอกว่าเจ็บไม่เท่าไหร่ไง
ไม่เท่าไหร่ของพี่ไง

ก็พยายามปลอบใจตัวเองไม่เจ็บมากไม่เจ็บมาก
คือสิ่งที่เราปลอบใจเราว่าไม่เท่าไหร่
ตอนดูแลลูกชายลูกชายลูกน้องทอง
น้องทองก็ช่วยตัวเองไม่ได้ลุกนอนไม่ได้คือนอน
แล้วตอนนี้คุณกองแก้วก็เดินไม่ได้แล้วทำไงกันครับเนี่ยกลับไป
ตอนนี้นั่งดูนอนดูกันค่ะกับลูก

นั่งมองหน้ากันอย่างนี้ต่างคนต่างช่วยตัวเองกันไม่ได้
แต่ก็ยังดีตั้งแต่วันที่รถชนก็โทรตามลูกสาว
ก็มีลูกสาว ค่ะมีลูกสาวมาดูแล มีลูกสาวอีกคนหนึ่ง
แต่ทีนี้ว่าตอนนั้นเราก็หาได้ลูกสาวก็ทำงาน
ตอนนี้เป็นกายว่าแม่ก็ทำไม่ได้ลูกก็ทำไม่ได้
ก็คือลูกสาวต้องมาดูแลวันนี้มาด้วยไหมคะ อ่าลูกสาวมาด้วยสวัสดีค่ะ มาค่ะ สวัสดีครับ
หน้าเหมือนกันเลยนะฮะถอดพิมพ์

ลูกสาวคนนี้แล้วก็น้องทองค่ะน้องทอง
แล้วก็มีลูกชายคนเล็กมีลูกทั้งหมดสามคน
คนมีลูกชายคนเล็กอีกคนหนึ่ง

ชายคนเล็กเขาอยู่บ้านแฟนเขา ค่ะ อยู่อยู่ไกลกันอยู่ ค่ะ อ๋อ ครับไกลกัน
แล้วที่มาดูเนี่ยอาการคุณแม่เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ดีดีขึ้นกว่าครั้งแรกที่โดนชนค่ะ
เพราะว่ามันก็เดือนครึ่งแล้วที่รักษาตัวเอง
ก็ต้องใช้ระยะเวลาอีกประมาณถึงสามเดือนนะคะ
ก็คือต้องรอให้กระดูกอะไรประสานกันไปเอง

ไม่ได้ค่ะผ่าไม่ได้ ต้องรอดูอย่างเดียวค่ะ
ก็ยังโชคดีนะฮะยังมีลูกสาว คอยมาดูแล
ไม่งั้นนี่มองหน้ากันสองคนเลยนะครับแม่ลูก
ใช่ค่ะ ต่างคนต่างลุกไม่ได้ลูกสาวชื่อคุณอะไรครับคุณกองแก้ว
ชื่อเล่นชื่อน้องดาวชื่อจริงชื่อน้องละออง อ๋อ
คุณดาวครับแล้วช่วงนี้ก็คือลางานมาดูแลคุณแม่
งานนี่คือคุณดาวลาไว้ ลาได้นานสุดเท่าไหร่คะ
ก็เขาก็เข้าใจค่ะเต็มที่ไปเลย
เดิมทีทำงานอะไรนะคะคุณดา
โอเคเจ้านายก็เข้าใจ ทีนี้พอกลับมาอยู่บ้านช่วยคุณแม่ขายแกงรายได้ล่ะคะ
รายได้มันก็แค่พอกินนะคะ
ดาวคิดว่าพี่ชายเราเป็นภาระกับครอบครัวเราบ้างไหมเนี่ย

แต่คือว่าตอนนี้มันต้องช่วยกันไปก่อน
มีแฟนไหมคะ แฟนเข้าใจเราไหม มีค่ะ เข้าใจค่ะ รังเกียจครอบครัวเราไหมคะ
ไม่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราค่ะ
มันไม่มีใครแล้วมันเหลือกันแค่นี้ แล้วมันเป็นทั้งสองคนเราก็ต้องมาดู
ถึงจะต้องออกจากงานมาเราก็ต้องมา
ไม่เคยทำเราก็ต้องทำเพราะมัน
เพราะเขาก็ทำไม่ได้แม่เขาก็ทำไม่ได้
เอาละครับคุณกองแก้วตอนนี้ รายการเรามีเงินทุน
ให้กับ ผู้แข่งขันของเราไปสู้ชีวิตสูงสุดนะครับ

คุณกองแก้วล่ะครับต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการร้องได้ให้ล้านของเรา

ขั้นแรกเลยจะรักษาตัวเองก่อน
ให้หาย เราจะได้ทำมาหากินได้ ค่ะ
คุณกรองแก้วบอกว่าต้องการหนึ่งแสนบาทเนี่ย
ในรายการของเรา ร้องให้ได้หกเพลงนะครับคุณกองแก้ว

ถ้าไม่ชัวร์เรามีตัวช่วยให้๓ตัวช่วย
จะใช้ตั้งแต่เพลงแรกเลยก็ไม่เป็นไรค่ะยินดี
มีตัวช่วยให้ตัวช่วยก็แบบอาจจะทำให้ไม่ต้องร้องเลย
เปิดมาแล้วก็ข้ามไปเลยหรือว่าอะไรก็ได้
มากมายทีเดียวนะครับ
เอาละครับมาถึงการแข่งขันกันเลยนะครับคุณกรองแก้ว
มาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่งก่อน
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
อินโทรไม่ยาวค่ะสั้นนิดเดียวเองเท่านั้น

นะฮะก็เป็นบ้านเดียวกับคุณกองแก้วด้วย

มั่นใจแค่ไหนครับเพลงนี้คุณกองแก้ว

แต่มีตัวเลือกให้นั่นก็คือตัวช่วย
เดี๋ยวผมจะถามคุณกองแก้วนะครับว่า
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้

ไม่ใช้นะครับ
ก็เป็นความมั่นใจ ของผู้แข่งขันนะครับคุณกรองแก้ว

เพราะฉะนั้นร้องผิดไม่ได้เลยนะครับ

มาถึงเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
ขอโชคดีค่ะ
เมื่อรักกันก็เชื่
เมื่อรักคืนก็ช้า
แต่เหตุไฉนใจยังไม่จำ
ว่ารักทำให้เจ็บทุกที
ปวดมันโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี
สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้ เรื่องเจ็บหรือดี
มีทุกเวลา อยากมีรักใจเหมือนพลาม
สู้ติดตามหานางสีดา
ด้วยรักจริง ยิ่งชีวา พระรามงามหน้า
พระรามงามใจ
ที่ฉันจำช้ำมน เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสมสังคมข้างใคร
แต่น่าเสียดาย ใจ ทศกัณฐ์
จบลงไปแล้วนะครับบทเพลงจากคุณกรองแก้ว
แม่ผู้เสียสละเพื่อลูกทุกอย่าง
ร้องไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะมีตรงไหนที่เราเป็นกังวลไหมคะ

คิดว่าการร้องครั้งนี้จะถูกหมดทุกคำไหมคะเนี่ย

คือไม่ว่าเบื้องหลังจะมีความทุกข์มีความเครียด
มีภาระรับผิดชอบหลายอย่างขนาดไหน
ก็ดูมีความสบายใจหรือว่าตรงนั้นเป็นความปลงที่เกิดขึ้นกันแน่

ถ้ามีเวลาไหนที่ว่าเราทำมาหากินได้

มีโอกาสที่ทำอะไรได้ที่ค้าขายได้ที่ได้ตังค์

ไม่เคยหยุดกลัวอายหอย
ก็ยังหากินแต่เรามีทั้งมือทั้งเท้า

แข่งขันของเราร้องไปแล้วครับ
เพลงที่หนึ่งคุณกองแก้ว
ร้อง ได้หรือว่าร้องผิดครับ

คุณกรองแก้ว ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต
ตอนนี้คุณกองแก้วรับแล้วค่ะ
หนึ่งหมื่น

รายจ่ายได้หนึ่งเดือนทีเดียวสำหรับบ้าน

หัวใจทศกัณฐ์ของคุณพุ่มพวง

สำหรับเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท
ถ้าพร้อมอินโทรมาเลยครับ
เป็นไงครับคุณกรองแก้ว

พอจะรู้จักกันบ้างไหม

เคยร้องอยู่ร้องเล่นอยู่บ้าน

แล้วมีกังวลกับเนื้อเพลงตรงไหนบ้างไหมครับ

กับเพลงที่แล้วนี่เพลงนี้คนละเรื่องกันเลยเพลงนี้ยากกว่า
จะให้ร้องในโอกาสที่จะร้องผิดมีแน่
เพราะฉะนั้นก็ต้องตัดสินใจให้ดี

หยุดรับหนึ่งหมื่นผมว่ามันก็

นะครับแต่มันก็ได้ชัวร์

แต่คุณมีตัวช่วยอยู่สามตัว
ถ้าเปิดมาเผื่อเจอข้ามเพลงนี้ไปเลย
ก็ข้ามไปเลยรับเกินสองหมื่นเลยไม่ต้องร้องแต่ตอนนี้ตัดสินใจก่อน ว่าจะเอาสองหมื่น หรือจะรับหนึ่งหมื่นกลับบ้านเลยนะครับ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

คุณกรองแก้วนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ

ถ้าเกิดว่าคุณพ่อผ่าตัดใส่กล่องเสียงเทียมแล้วพูดได้
คำแรกอยากจะพูดอะไรกับน้องเขาครับ